ค่ะก็อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวนะคะ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยของปันเนี่ยเกิดขึ้นในการที่เขาติดต่อมาทางผู้จัดการค่ะ
ให้เราลงรูปรับรีวิวปกติเหมือนที่บัตรทำปกติเลย
ก็คือเรารับงานแล้วเราก็ถ่ายรูปลงปกติค่ะ
ตามสัญญาที่บอกก็คือ สิบห้า วันลงค่ะ แค่นั้นเลยใช่
คือด้วยตัวที่สินค้าตัวเนี้ยเขาเอามาให้ปุ๊บเขาคือแจ้งมาว่า
เออเป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดมาค่อนข้างสักพักแล้วค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วก็เห็นกล่องออยเห็นเลขหมายข้างหลัง
คือด้วยความที่เราเป็นผู้บริโภคปกติเลย
เราก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเออเลขออยมันอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ยังไงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะก็คือรักปกติเลยค่ะ ตกใจไหมคะพอวันหนึ่ง ก็
เพราะว่าคนดูค่อนข้างเยอะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับ
การไม่ไต่ตองสินค้าที่เรียกว่าอะไรอะโฆษณาออกไปให้ดีทำ
ตอนนี้เหมือนเจ้าหน้าที่ต้องการที่จะเรียกดาราหลายๆคนเข้าไปสอบปากคำเราสำหรับเราพร้อมไหม อ๋อพร้อมพร้อมเข้าไปเลยค่ะ ก็คือยินดีให้สอบปากคำทุกอย่าง

แค่เขาติดต่อมาให้เราลงรูป
แต่ว่าเหมือนโทรมาแต่ยังตำรวจหรืออะไรยังไม่ได้เรียกเข้าไปค่ะ
มีแค่นักข่าวถาม

บริษัทนี้เหรอ
ก็พี่นัทหนูว่าน่าจะสองสองตัวนะคะ
มากกว่าหนึ่งนะคะเท่าที่จำได้ ใช่

จากนี้ถ้ามีเรื่องนี้ปันว่าดาราทุกคน

สุดที่วันได้มาก็คือมีเอกสารมาให้หมดเลยค่ะ
ปันว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนก็คง ระแวงในจุดนี้แล้วก็ทำไอ้ทำใบให้มัน เรียบร้อยค่ะ ให้ทางบ้านไปดูเลยว่า อ่าปัน
ว่าอันนี้คือสินค้าของปันมี อย. ถูกต้องทุกอย่างตามกฎหมายนะคะ คือไม่ได้
ไม่ได้มีการสวมรอยหรืออะไรทั้งสิ้นซึ่ง
คิดว่าสองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แยกกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรา
ทำเองกับสิ่งที่เขาจ้างเราลงรูปมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน หลังจากนี้ต้องดูงานหรือว่าจะเลิกเลิกหรือเปล่าเลิกรับไปเลยหรือเปล่าเรื่องรีวิวเรื่อง

แต่คือครั้งนั้นเหมือนกับเขามีคนรู้จัก
ก็เหมือนเคยจ้างคนที่อยู่รอบๆตัวเราไป
ก็คือติดต่อผ่านๆคนมาก็เราก็เลยรับค่ะ ใช่ก็ต้องเลือกให้ดี มากขึ้นค่ะอย่างที่บอกเลยคือต้องมีเอกสาร
ทุกอย่างเลยเพราะว่าเราก็รู้สึกแย่เพราะว่ามีคนได้รับ impact เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะด้วยความที่สินค้าไม่มี อย. อาจจะเกิดผลอะไรมากมาย
ใช่ไหมคะก็ก็ก็นี่แหละค่ะก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกัน ส่วนตัวได้รับเอฟเฟกต์ได้รับ ผลกระทบจากแฟนๆมาถึงเรา
ก็ไม่ได้มีค่ะ แต่ว่าเท่าที่ปันอ่านโดยรวมอะไรเงี้ยก็คือ
ทุกคนก็คือมีความคิดเห็นว่ามันไม่โอเค
สำหรับการที่ดาราหรือว่าใครจะโปรโมทสินค้าเกินจริง
หรือว่าโปรโมทสินค้าที่เป็นอันตรายให้กับผู้คนนะคะก็ต้อง

ว่าสินค้าออนไลน์ตอนนี้ในตลาดมีเยอะมาก
แล้วก็เราก็ต้องดูให้ดีค่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะ สำหรับเราเองต้องมีโอกาสไหมในการดูในการ

ในการเลือกหนูว่าหนูว่าหนูให้ผู้จัดการหนูดู
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเอกสารแนบต้องครบ

จากนี้รับอะไรก็คือต้องดูอะค่ะ
ไม่อยากให้เกิดอันตรายอะไรกับผู้คนแล้ว นี้ต้องไปตรวจสอบประวัติว่าอันไหนคือเป็นของจริงอันไหนคือของปลอมต้องไปขนาดนั้นไหม มันว่าต้องดูนะคะ ต้องดูแล้วก็เป็นว่า
แม่ค้าจริงเขาก็ต้องมีจัญญบันพอ

ปลอมเอกสารมาอีกก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว
ก็ไม่ได้ไม่ได้เข็ดนะ

ทุกคนแล้วแบบเราก็เห็นว่าเออมันเป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วอะค่ะ
แล้วก็มีเรียกว่าอะไรแม่ค้าตัวแทนอะไรเยอะไปหมดเลย
ซึ่งเราไม่รู้จริงนะคะเรานึกว่าทุกอย่างมันถูกต้องแล้ว
หนูฟ้องเหรออ๋อไม่ไม่หนูไม่ฟ้องค่ะ เขาต้องฟ้องหนูมั้งหนูไม่รู้ ปันอย่างอย่างหลังจากเนี้ยคนบริโภคเขาจะคิดยังไงกับการรีวิวสินค้าของดาราศิลปินเขาจะเชื่อสามารถมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหน ปันว่า
คนที่มีมุมมองในด้านนี้
เราก็ออกพูดแล้วว่าโอเคเขาจ้างเราลงจริงๆ

ก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ ก็มันว่ายังไงเรื่องเนี้ย
แต่ว่ามันไม่อยากจะพูดเลยถึงสินค้าตรงนี้นะแต่ว่ามันก็เป็น
ของที่เราทำกับทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกอย่างถูกต้องตามอย.ทางกฎหมายเพราะงั้นก็

คือเข้าใจว่าการทำธุรกิจก็คือการที่เราอยากหาเงิน
แต่สุดท้ายแล้วจันทบันอยู่ที่ตัวเรากฎแห่งกรรมก็มีจริงนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณทำอะไรออกไปแล้วมันเอฟเฟคถึงผู้อื่น
เพราะงั้นในอนาคตทำอะไรก็เรียกว่าอะไรไต่ตองให้ดีนะคะ

ผลกระทบมันอาจจะมีจริงค่ะ

ก็อยากให้ลองตระหนักถึงจุดนี้นิดนึงนะคะ
ทะเลเดือด
ไม่เดือดนะก็ก็ไปไปไปเที่ยวทะเลค่ะก็
มีนิดหน่อยแต่ว่าก็ถ่ายรูปลงนิดหน่อยไม่ได้

เยอะมากค่ะ มุมสูงมุมสูง ไกลๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวโดนซูม นานจะโชว์แบบเยอะเตย
เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเราในตอนนี้

ก็ไม่มีอะไรให้โชว์แต่ว่า มันก็ประมาณนี้ก็
ดูดูแล้วปันให้คนอื่นดูให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้ผู้จัดการดู
ต้องสแกนค่ะนิดนึงเราต้องลงอะไรเราต้องคิดก่อนนะคะ
เพื่อนเพื่อนๆก็ไปกันก็คือถ่ายกันหลายคนค่ะ
แต่หนูแค่ไม่ได้ลง ก็คือมีหวานใจเป็น

ก็ไปกันหลายคนค่ะ แต่หมายถึงตัวเองเจนนี่นั่น
ทำไมต้องเรียกหวานใจอะ
แบ๊วคืออะไร หนุ่มใจ อ๋อก็คือ

ใช้โดรนควบคุมแล้วก็ขึ้นขึ้นลอยไปถ่ายกัน

ก็ใช่
ค่ะ ไกลๆไงค่ะไกลๆ
ดูแบบไม่ เขาช่วยสกรีนรูปไหมคะเวลาลง

ส่วนใหญ่จะไม่ได้ถามอะไรมากกว่าจะถามทางแบบทางที่รู้เรื่องมากกว่า มากกว่า

อะไรเงี้ย